มาดูเรื่องราวที่ชาวบ้านร้องทุกข์มาอีกเรื่องหนึ่ง

เพราะว่าไม่เคยมีไฟฟ้าใช้ไม่เคยมีแสงสว่างจากไฟเนี่ย
ส่องเข้าไปถึงที่ชุมชนเลย สามสิบ ปีแล้วคุณ

ร้องหลายหน่วยงานแต่ยังไร้การช่วยเหลือ

สื่อให้หน่วยงานได้ยินว่าต้องทนลำบากกับการใช้ชีวิตในที่มืด

ชาวบ้านหมู่หกบ้านปลายห้วยตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ
จำนวน สิบสอง ครัวเรือนกว่า สี่สิบ คน
บอกว่าได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ชาวบ้านต้องทนความลำบากมานานกว่า สามสิบ ปี
ทั้งที่หมู่บ้านอยู่ห่างจากถนนสายป่าพยอมวังเลน

ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างหนักเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะเด็กคือต้องใช้ไฟฉายส่องสว่าง

ทนกับชีวิตที่อยู่ในมุมมืดแบบนี้มาตลอดนะครับ

ในเครื่องในอุปกรณ์

คล้ายเตาถ่านขึ้นไปโบราณเลย
เปิดเปิดกล่องแบบนั้นนะครับสมัยเด็กเคยทำ
ใช่ฮะรีดเสื้อผ้ารีดชุดนักเรียนให้ลูกหลานได้ใส่กันนะครับ
เคยร้องขอหน่วยงานไปหลายต่อหลายแห่งโดยเฉพาะที่อบตเกาะเต่า
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่มานานกว่าสิบปีแล้ว
แต่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเลยนะครับ
นางกมลทิพย์ชัยสวัสดิ์ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนบอกว่า
เมื่อปีห้าเจ็ด มีการสำรวจของการไฟฟ้าเข้ามา
เราก็ดีใจนะนึกว่าไฟจะเข้ามาพื้นที่ชุมชนแล้ว
เฮกันใหญ่เลยแต่ถ้าว่าเรื่องเงียบหายไปเลย

อาจจะติดอยู่ตรงที่หมู่บ้านปลายห้วยอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน
แต่ในความเป็นจริงทุกครัวเรือนที่อาศัยอยู่ที่บ้านปลายห้วย
ต่างมีสิทธิ์ถือครองที่ดินมีการเสียภาษีที่ดินทำกินด้วยนะครับ
เอาฟังเสียงชาวบ้านหน่อยฮะ
ถามว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่เฉยไหมชาวบ้านก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ
เราพยายามกันบางทีแบบ

ก็คือเคยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยทางทางอบต.

เขาบอกว่าเขาเดินเรื่องให้แล้วแต่ว่ามันก็ยังเงียบ

ที่นี่ รู้สึกว่าจะเข้าไปประมาณ สิบ กิโลได้อะค่ะ ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าเพลงกระด้องค่ะ อย่างบ้านคนเนี่ยห่างเป็นเกือบเกือบสิบโลอะค่ะ ที่ไม่มีบ้านแต่ว่าเขาก็ยังมีไฟฟ้าใช้
ชาวบ้านบอกนะครับว่าพื้นที่อื่นในอำเภอป่าพยอม
ทำไมทำไมเขามีไฟฟ้าใช้กันหมดแล้ว
แม้กระทั่งพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล
เหลือแต่พื้นที่หมู่บ้านปลายห้วยนี่แหละ

อยากจะร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เข้ามาหน่อยมาสำรวจหน่อยแก้ไขปัญหาหน่อยนะครับ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่อบตเกาะเต่า
ก็แจ้งว่าได้ทำเรื่องขออนุมัติใช้พื้นที่ขยายเขตไฟฟ้า
กับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะครับ
แต่เมื่อทีมข่าวติดต่อไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หน่วยงานนั้นบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องดังกล่าวนี้เลย
แล้วมันไปตกหล่นกลางทางที่ไหนเรื่องที่แทงกันไป

จากการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพัทธลุง
บอกว่าพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
แต่ติดตรงที่ต้องได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ของกระทรวงทรัพย์เขาก่อนไงคุณ

เพราะว่าเป็นพื้นที่เขตป่าสงวน
เรื่องของการประสานกันระหว่างหน่วยงานเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เพราะชาวบ้านตาดำตาปิบรอคอยแสงไฟมานะครับ
ติดตามแสงไฟนะครับไฟกระพริบกระพริบไปเรื่อยตามสัญญาณ
น่าจะใช้แบตเตอรี่ มาเสริมโอ้ให้กำลังใจนะครับเออ
ขอให้ได้ไวประสานงานสองหน่วยงานให้จบนะครับ

น้ำไฟระบบสาธุปโภคหรือว่าความทุกข์เดือดร้อนอื่นนะครับ

สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก รถปลดทุกข์รวมถึงแฟนเพจรถปลดทุกข์ด้วยนะครับ